เออแล้วแบบแพ็คเกจจิ้งก็ดีโอ้ไม่หลุดลอกง่ายด้วยค่ะ
งั้นเริ่มเลยไหมสำหรับแบรนด์นี้ค่ะ

เนาะแล้วดูดีมาก ๆ เลยนะคะ แบรนด์นี้ค่ะ
ลิปจิ้มจุ่มเนียนนุ่มแบบกำมะหยี่

แต่ว่าอันนี้นี่เป็นสีเอ่อ Rose Velvet

มันไม่แดงสดมันคือแดงชมพู

ไม่ถึงจะเรียกว่าชมพูบานเย็นก็ไม่ได้นะ

มันเป็นชมพูแล้วมาตบด้วยแบบแดงนิด

กลับมาต่อกันที่ลิปจิ้มจุ่มชวนลุ่มหลงตัวที่สองนั่นนะคะ

เราจะต้องทดสอบนะคะตัวเนื้อของเขาก่อน

จะทำให้ริมฝีปากไม่แห้งนะคะ

แล้วก็ไม่เป็นคราบด้วยในระหว่างวันนะคะ

ถึงตอนนี้นะคะเรามาทดสอบกันด้วยการใช้กระดาษทิชชู่สีขาวนะคะ
ทาบลงบนริมฝีปากแล้วก็ตบๆๆสัก สามสี่ รอบนะคะ
ดูซิว่าสีของลิปสติกเนี่ยนะคะ
จะติดแน่นทนนานที่ริมฝีปากของพิม
หรือจะขึ้นมาติดอยู่บนทิชชู่กันแน่นะคะ

เลยนะคะแทบจะไม่หลุดออกมาเลยนะคะ
เอาละค่ะเรามาสรุปทั้งสองผลิตภัณฑ์กันเลยนะคะ

ต้องบอกว่าแบตเทิลครั้งนี้
ไม่มีใครแพ้ไม่มีใครชนะนะคะ

ชอบทั้งสองรักทั้งสองพอได้มีโอกาสลองโดย
เพราะยิ่งเอามาลองติดติดกันแบบนี้นะคะ
รู้สึกเลยว่าทั้งสองตัวนี้มีจุดเด่น

ไม่หนีบริมฝีปากแล้วก็ขยับไปกับปากของเราได้ด้วยค่ะ

ทำให้ทาง่ายแล้วก็รู้สึกชุ่มชื้นมาก

พิมพูดตลอดยังไม่ได้หยุดเลยเนี่ย

แล้วเชื่อว่าท่านไหนที่ทาตัวนี้เสร็จแล้ว

มาจะยังคงสวยเหมือนเดิมแน่นอนค่ะ
เอาละค่ะพี่ท็อปน้องอ๋อมน้องไอซ์ค่ะ

ราคา แรงไหม แรงไหม ไอ้นี่อันเนี้ยราคา เท่าไหร่ขอ คิดก่อน

งั้นต้องบอกว่าเรามีข้อมูลทั้งสองตัวเนี่ย

สำหรับลิฟต์จิ้มจุ่มชวนลุ่มหลงทั้งสองชิ้นนี้
ในช่วง ติด เลท ติดเล ท

เรามาติดเลสกันเลยค่ะคุณแม่แล้วก็คุณน้องค่ะ

หนึ่ง สอง สาม นี่
คืออภิษไม่ค่อยชอบแบบ แมท

แม่เป็นไงคะ กับลิปยี่ห้อนี้นะคะ

แต่มันติดทนดี มันติดทนนะคะ
แล้วก็ถ้าเกิดเราเลือกใช้สีที่ต้องบอกว่า
บางอันเนี่ยที่มันเข้ากับ

ใช้สีเข้มเขาก็จะไม่จากเราไปไหน
แล้วมันก็จะทำให้แบบว่าเออดูเป็นธรรมชาติ
ค่ะสำหรับอีกแบรนด์หนึ่งนะคะ Maleska
พร้อมแล้ว ติดเดทกันเลยค่ะ เอาอะไรดี ยังไงดีอันนี้แล้วกัน เกา อะไรอะอะไร
จะไปให้เสีย ก็ยังยืนยันคำเดิมมันเหมือนกันไงถ้าเราคิดอันนี้ก่อนเราก็ต้องคิดอันนี้ด้วย
เพราะว่ามันเป็นความอันนี้คือแค่ความรู้สึกส่วนตัวแค่นั้นเอง
ว่าชอบอะไรที่มันแบบชุ่มชื้น

ชอบมากเลยเพราะว่าจริงๆ คุณแม่เป็นคนชอบลองของใหม่ๆแล้วโดย เฉพาะอย่างที่บอกอะ อืมอืม
พอเป็นเนื้อแมทปุ๊บมันทำให้เราสะดวกอะ
เราเป็นผู้หญิงที่อย่างที่บอกไม่ค่อยจะได้หมั่นเติมนุ่งเติมหน้าทาทีเดียวออกบ้านไปกลับมาทนอย่างกับสีทาบ้านคุณแม่ชอบ เรียกว่าลิปสติกกับผู้หญิงเนี้ยขาดกันไม่ได้จริงๆค่ะคุณแม่บ้านค่ะสำหรับลิปสติกเนื้อ matte ทั้งสองตัว N Y X Soft Matte Lip Cream และ Merrezca Speak Velvet Lip ที่แม่บ้านอ๋อมแม่บ้านท็อปรีบจัดไปให้เสีย ส่วนแม่บ้านไอซ์ขอคิดอีกสักนิดนะคะคุณผู้ชมค่ะ
พูดเลยว่าตอนนี้นี่นะ คว้ามือถือมาเลยค่ะ ทำไม
กดเข้าไปเล่นเกมสิคะที่เฟซบุ๊คแฟนเพจแม่บ้านประจันบาน
คุณผู้ชมค่ะเข้าไปช่วงชิงเลยนะคะ
นี่เขาแจกกันเลยแจกกันเห็นนะคะ
จะมีกติกายังไงเข้าไปร่วมเล่นเกมกันเลยค่ะ
ช่วงหน้านักร้องขวัญใจของพี่กาวค่ะ
ขวัญใจของแบบว่าสาวสาวทั้งสามคนนะคะ
รับรองว่าไม่มีใครไม่รู้จักค่ะ

รู้จักสิคุณแม่เข้าวงการมาก็เห็นเขาเลย

คือยังหล่อยัง ชวนฝันนะว่างั้นเถอะ
ไม่บอกดีกว่าเอาไว้ว่าพักสักครู่
เดี๋ยวช่วงหน้าจะมาบอกว่าเขาเป็นใคร

ยอมเป็นครับ